คุณผู้ชมฮะคดีใหญ่คดีนี้กลายเป็นมีคนตายสองแล้วนะครับ
ก็คือคดีที่ครูเจี๊ยบถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็น้องหยอดอายุสิบเก้าปีนะครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
เขตพื้นที่อุเทรนถวายหรือว่านายอนุสรขออภัยนายธนสรจำเมืองนะฮะ
ท้ายที่สุดน้องเนี่ยสู้มาโดยตลอดนะ หมอพยายามรักษานะฮะแต่เสียชีวิตแล้วนะครับใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยผู้เป็นแม่เนี่ยก็เดินทางไปรับศพนะครับที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายสู้มาตลอดเพราะลูกเป็นคนยืนหยัดต่อสู้
เพื่ออยากจะดูแลครอบครัวแพทย์แจ้งว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
และครอบครัวจะนำร่างลูกชายไปบำเพ็ญกุศลต่อ
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีแม่ได้รับแจ้งจากตำรวจมาว่า
ตำรวจพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่คุณผู้ชมคดีนี้เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้ว
เราสูญเสียคุณครูศิรดาสินประเสริฐหรือครูเจี๊ยบ
ครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนภาคฤทัยคอนแวน
แล้วก็มาสูญเสียน้องหยอดอีกคนนึงนะครับ
แม่บอกว่าครอบครัวยังไม่ขออโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุ
เพราะยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอยากบอกดวงวิญญาณของลูกชายนะครับ
ว่าจะทวงคืนความยุติธรรม

ครอบครัวคุยกันว่าจะยังไม่เผาร่างลูกชาย

ยังมีตำรวจสนปทุมวัน เจ็ดถึงแปด นาย
ดูแลความปลอดภัยในการรับศพเพื่อป้องกัน
หากเกิดเหตุคู่อริบุกมาก่อเหตุอะไรก็ตามนะครับ
คุณผู้ชมคดีนี้ถูกจับตามองว่า
ทำไมตำรวจยังจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุไม่ได้

เป็นขบวนการมีการวางแผนมา
มีการคนช่วยเหลือมีการขโมยป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
มีการเปลี่ยนชุดอะไรต่างหลบหนีออกจากกรุงเทพมหานคร
และขอให้เชื่อมั่นว่าจะมีข่าวดี
ทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้ตายให้ได้

แต่เกือบสิบวันแล้ว